ต่อกันที่ข่าวเมาส์ข่าวฮือฮากันหน่อยดีกว่า

แต่หลายคนบอกว่ามันก็มีความเป็นห่วงเป็นใย
คือโชว์หลังขาวเนียนเนี่ยสวยนะ
หลายคนก็เลยเป็นห่วงค่ะบอกว่าบูมบูมสวยนะแต่บูมคลั่งผอมไปหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ
เรื่องนี้ก็ขอเปิดใจเคลียร์ชัดหน่อยเพราะว่าสาวบูมจริงข่าวเรื่องนี้เธอมีมาบ่อยนะ
บอกว่าผอมไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หลายคนเป็นห่วงแหละนะคะ
ถ้าใครที่ติดตามเธอเนี่ยในไอจงไอจีสาวบูมเขาไม่ได้แบบอดอาหารนะคุณ
เขาเป็นคนที่กินเยอะมาก แบบมันด้วยฉันเคยเห็น
บอกว่าแม้ว่าเธอเนี่ยจะผอมคุณพี่จ๋าหนูผอมจริงแต่คอเลสเตอรอลหนูสูงมากเออนะ
แล้วก็ร่างกายของเธอเนี่ยเธอบอกมันก็แปลกเหมือนกัน
คือถ้าหยุดออกกำลังกายเนี่ยร่างกายไม่อ้วนขึ้นแต่กลับสู้ผอมลงค่ะ
ทำให้เธอหวั่นใจว่ามันอาจจะเป็นอาการของไฮเปอร์ไทรอยด์หรือเปล่า
บูมก็บอกว่าพอคนมาทักเยอะเนี่ยเราก็ถามนะบูมเออใจมันรู้สึกยังไงบ้าง
คนนู้นก็ทักคนนี้ก็ตินะเธอบอกว่าเธอไม่น้อยไม่อะไรเลย

แต่ว่าร่างกายหนูมันเผาผลาเร็วแบบนี้
แล้วก็ขอดูแลตัวเองทั้งรูปร่างและสุขภาพต่อไปด้วยจ้า
ตอนแรกๆก็นอยเพราะว่าตอนที่ไปฝากไข่แล้วแบบอุ๊ยค่าเลือดผิดปกติเราก็กลัวว่าอุ๊ยตายแล้วเราจะเป็นไทรอยด์ คือถ้าเป็นไทรอยด์แบบ
ผอมก็แบบนึงถ้าเป็นไทรอยด์อ้วนก็เครียดอีกแบบนึง
แล้วแบบรักษาช้าแล้วแบบมันขึ้นตาอะไรอย่างนี้เราก็

คุณหมอบอกว่าคุณบูมปกติ

ว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์หรืออะไรแบบนี้

โอเคเรายังแข็งแรงนะเราไม่ได้เหนื่อยง่าย
แต่เข้าใจนะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าชะล่าใจด้วย

มวลในร่างกายหรือว่าคอเรสเตอรอลอะไรต่างเนี่ย

เช็คมาคอเรสเตอรอลสูงมากเพราะว่าชอบทานอาหารทะเล

ดีร่างกายภายนอกมันบ่งบอกไม่ได้จริงนะ

เออระบบเผาผลาญเขาดีแต่ระบบเผาผลาญเราอะพังหรือเปล่า